คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปว่ามีการยืนเถียงกัน
ของพระกับสามเณรภายในวัดแห่งหนึ่ง
เถียงกันเรื่องอะไรให้คุณผู้ชมไปดูคลิปก่อน

เขาเรียกว่าคุยกันด้วยหลักเหตุผลนะฮะ
เพราะว่าท่านรองเจ้าอาวาสท่านนั่งอยู่

คือคุณกำลังคิดว่าอากับกิริยามันไม่ได้แบบว่าดูดุเดือดเลือดพลาดขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ได้เถียงกันโอ้ยอย่างนั้นห้ามทำอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าที่เขาคุยกันด้วยเหตุผลเพราะอะไร
รองเจ้าอาวาสท่านไปเตือนไม่ให้เนรเนี่ย
มาเปิดสำนักทรงเจ้าไหว้ผีตรงนี้
มาทำพิธีทางศัยศาสตร์ในวัดนะครับ
ก็บอกไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับ
พวกเครื่องบายสีอะไรต่างที่เนรเอามาไว้เนี่ย
เอากลับไปซะนะครับอย่ามาไว้ตรงนี้
ส่วนเนรเนี่ยก็โตเถียงไป
บอกว่าท่านรองเจ้าอาวาสจะมาระรานให้ผมเนี่ยออกจากวัดเนี่ยไม่ได้
นี่ก็เป็นข้อถกเถียงของเนรนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์อยู่ที่พุแคสระบุรี

โดยเข้าไปขอกราบนามัศกาลพระที่อยู่ในคลิป
ก็คือพระครูสมุสมชายอินทโชโตรองเจ้าอาวาสวัดพุแคร์
แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับสามเณรด้วยนะที่ปรากฏในคลิปด้วยนะครับ
พอไปถึงที่วัดเนี่ยพบว่าทางวัดพุแคร์เนี่ย
ได้นำทั้งพระแล้วก็สามเณรดังกล่าวเนี่ย
ไปฉีดวัคซีนโควิดที่ต่างจังหวัด
อ้าวจะกลับมาก็ช่วงเย็นนะครับ
ทีมข่าวก็เลยยังไม่เจอท่านรองเจ้าอาวาสกับท่านสามเณรที่เป็นข่าวอยู่นี้นะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เดินโตเต๋อยู่ในวัดนะคุณ

ไปเจอผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลพุกแคร์นะฮะ

เอาถามไปถามมาผู้ใหญ่นี่แหละเป็นคนถ่ายคลิปคุณ

ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ผมได้รับแจ้งจากทางวัด
ว่ามีสามเณรที่อยู่ในคลิปนี้นะ
ตั้งตัวเป็นผู้ใบ้หวยชอบทักญาติโยม
ว่ามีเคราะห์ต้องมาดูดวงกับอัตมานะครับ
กุฏิก็ตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องไหว้

ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเองตัวผมในฐานะที่เป็นฝ่ายปกครอง
ผมก็เลยมาตรวจสอบแล้วก็เตือนบอกว่าในช่วงโควิดแบบนี้
เนรอย่าเรียกคนมารวมกลุ่มเลย
เรียกญาติโยมมารวมกลุ่มเลยเดี๋ยวมันจะเกิดโรคระบาด
เมื่อสามเณรได้ยินก็เลยเอาเรื่องไปฟ้องเจ้าอาวาส

จากนั้นนะฮะพอเรื่องมันใหญ่โตท่านรองเจ้าอาวาสเนี่ยก็มีหน้าที่มาตักเตือนเนร
เลยมานั่งแล้วก็มาตักเตือนเนรแบบนี้นะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินเตะอยู่ในวัด
ยังไม่เจอท่านรองเจ้าวาดกับสมเนรกลับมานะ

คุยกับเด็กวัดฮะก็คือคุณสุชาติสุขเรือนหรือว่าคุณน้อยนะฮะ
คุณน้อยอาศัยอยู่ข้างกุฏิของสามเณรเลย
คุณน้อยบอกว่าตัวผมเองก็เห็นสามเณรรูปนี้
เข้ามาอยู่ที่วัดได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
แล้วก็มีหลวงตารูปหนึ่งไปบินทบาทในชุมชน
แล้วโยมที่ตักบาทเนี่ยก็ฝากเด็กคนนี้มานะครับ
แล้วก็สามเณรพอมาอยู่ที่วัดก็ชอบใช้กุฏิเปิดเป็นที่ใบ้หวยดูดวง

ผมเองในฐานะสิทธิ์วัดผมก็คิดว่ามันไม่ควรทำในลักษณะแบบนี้
มีพระในวัดเคยมาห้ามปรามไม่ให้เนรทำแล้ว
แต่ห้ามไม่อยู่เอาไม่อยู่ห้ามไม่ได้
เนรก็ยังทำแล้วทำอีกนะฮะทีนี้ก็ต้องเป็นคิวของท่านรองเจ้าอาวาสเนี่ย
ต้องมาตักเตือนและเนรห้ามทำแบบนี้นะไม่ได้นะแบบนี้มันไม่ดี
ที่ฉันเข้าไปดูคอมเมนต์คอมเมนต์บอกว่า
หวายในมือรองเจ้าอาวาสสั่นระริก
อยากจะฟาดอยากจะหวดเนี่ยเหรอฮะ

แต่คือณตอนนี้สำนักพุทธล่ะคะ
ต้องให้สำนักพุทธเข้าไปตรวจสอบนะคะ